ถ้าคุณไม่เจอกันนานแล้วทักคุณเอ๊ะเชอรี่ไปทำอะไรมาสวยขึ้นหรือเปล่า
เนี่ยแล้วคุณจะตอบว่าอะไร แล้ว ยิ้มหน้าบานเลย ตอบอะไรเดียสวดมนต์มั้ง
ไปสวดมนต์อย่างนี้เหรอ มีเคล็ดลับเหมือนนักร้องคนนี้เลย จิตใจดีอะไรอย่างนี้

นักร้องลูกทุ่งคนนี้ดาวมายุรีคนอื่นบอกว่าสวยเพราะศัลยกรรมหรือเปล่า
แต่เธอก็นั่งยันนอนยันนะคะว่าฉันเนี่ยสวยเพราะสวดมนต์ค่ะคุณ
มันพูดยากไงคุณเรื่องนี้ใครจะ
ดูภาพกันก่อนละกันนะคะภาพนี้ที่เจ้าตัวเซลฟี่กันเองนะคะ
ซึ่งจะเห็นว่าใบหน้าของดาวมายุรีนะคะมีความวีเชฟสูงมาก
นี่แหละค่ะอาจจะเป็นต้นเหตุของคำถามว่าเอ๊ะไปทำอะไรมาทำไมถึงสวยขึ้นนะคะ
ต่อด้วยภาพเคลื่อนไหวค่ะที่คุณดาวมายิรีเลยละกัน
อีกหนึ่งภาพแล้วกันนะคะเคลื่อนไหวกันไปเลย
ถ้าภาพมันแต่งรูปได้แต่เนี่ยตัวจริงมาเป็นวีดีโอเนี่ยเคลื่อนไหว
หน้าเล็กอยู่แล้วค่ะพี่ดาว
อ่านี่ไงภาพเคลื่อนไหวของพี่ดาวมายุรีนะคะ
เพื่อให้คุณผู้ชมซูมดูกันชัดเลยนะว่า
ไม่มีร่องรอยของการขึ้นเขียงพึ่งมีดหมอก่อนที่จะเปิดเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐแบบไม่มีกั๊กเลยนะคะ
ว่าเธอใช้ธรรมะในการดำเนินชีวิตค่ะ
ส่งผลให้หน้าตาแจ่มใสสดชื่นเรียกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกค่ะ
ส่วนที่หลายคนจับผิดนะคะว่าภาพนิ่งจากการเซลฟี่ของเธอเนี่ยดูรูปหน้าเรียวยาวผิดปกติ
เจ้าตัวค่ะก็ยังนั่งยันนอนยันนะคะว่าไม่ได้พึ่งแอปแต่งภาพใดทั้งสิ้น
เพียงแค่มีมุมสวยส่วนตัวแล้วก็กล้องคู่ใจค่ะ
รวมไปถึงการใช้เมคอัพนะคะเข้าช่วยก็เท่านั้นเองค่ะ
คือจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้ว่าสวยเพราะสวดมนต์อย่างเดียว
พี่เดาเนี่ยมันก็ประกอบกันหลายอย่างนะคะ

พี่ดาวก็คือสวดมนต์อรรถนาศีลห้าก่อนนอนมาในครึ่งปีแล้ว
เราสวดมนต์อรัฐนาศิลปห้าก่อนนั้นทุกคืนเนี่ย
มันเหมือนกับจิตข้างในเราได้รับธรรมได้รับบุญ
มันก็เหมือนสวยจากภายในสู่ภายนอก
คุณจะสวดบทไหนก็ตามนะคะให้จบอาราธนาศิลปห้าก่อนนอนทุกคืน
ทำให้ได้นะดาวทำทุกคืนไม่เคยเว้นเลย
มุมถ่ายรูปก็เหมือนกันพี่ดาวจะมีมุมของตัวเอง
ไม่ได้ใช้แอปให้หน้าเรียวนะคะนี่ต่อหน้าไฟจริง
แต่ใช้ใช้แอปหน้าใส ไม่มีปรับให้หน้าเรียวหน้าแบบ เป็นวีไม่มีค่ะ
แต่หน้าวีนี้ต้องขอบคุณร้านที่เขาดูแลเรา
ทำยกไหมร้อยไหมทอนโดอะไรอย่างนี้นะ
ไม่เครียดค่ะน้อมรับค่ะสวยเพราะสวดมนต์
อยากให้ทุกคนได้เอาไปลองทำดู
นี่แหละค่ะเธอก็ยังยืนยันว่าสวยจากภายในสู่ภายนอก
สวดมนต์ตั้งสตินะคะเดี๋ยวก็สวยเองค่ะ
แล้วที่สำคัญเธอบอกว่าเธอมีมุมนี่ดิฉันก็มีมุมนี้
ผู้หญิงเราทุกคนมีมุมสวยส่วนตัวกันทั้งนั้น

เข้าใจว่าทำไมคนถึงไปด่าคุณดาวมะยุรีกันเยอะ
ว่าเออไม่ได้ศัยกรรมยังไงล่ะเห็นกันอยู่ทนโทษ
คือเขาจะเคลียร์กันอย่างนี้คุณที่เขาบอกว่าเขาสวดมนต์เนี่ย
คือก่อนหน้านี้ใครก็รู้ว่าเธอเนี่ยเจอปัญหาพิษการศัลยกรรมมา
แบบว่าผิดพลาดมาเยอะอันนั้นเราไม่พูดถึงแล้วไง
แต่ว่าคือเธอจะพูดว่าประเด็นที่หลังมาเนี่ยทำไมดูสวยขึ้น
เธอไม่ได้ไปอัพอะไรมาเพิ่มเติมแล้วคุณ
หน้าเก่าจากครั้งก่อน
แต่ว่าเพียงแค่สวดมนต์เพิ่มขึ้นก็เลยดูสดใสขึ้นแค่นั้นเอง
พูดเป็นคำสั้นเข้าใจกันไปผิดนะคะ